ความสัมพันธ์ของก๊อฟพิชยะแล้วก็ขวัญอุสามณี
หลังจากที่รีเทิร์นมาคบหาดูใจกัน
จู่ก็เกิดอุปสรรคชิ้นโตก้อนโตมโหลาน
ถูกต้องเรื่องนี้นี่ก็แซ่บไม่แพ้เรื่องไหนนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาอยู่แล้ว
ว่าคุณแม่ของสาวขวัญเขาไม่ค่อยปลื้มหนุ่มก๊อฟสักเท่าไหร่
ล่าสุดก็มีเสียงเมาส์ออกมาอีก
เช่นเคยนะคะว่างานนี้เนี่ยอาจจะมีรักสะดุดเพราะคุณแม่อีกแล้วค่ะ
ดูเหมือนช่วงนี้ขวัญอุสามณีจะชีวิตดีดี
นอกจากจะ return กับหวานใจก๊อฟพิชยะในรอบ สิบ ปีแล้ว
เรื่องงานของนางเอกหน้าสวยก็ดีไม่แพ้กัน
ล่าสุดเจ้าตัวควักกระเป๋าทุ่มงบแบบจัดหนัก
ผุดธุรกิจอาหารเสริมเอาใจสาวๆที่รักสวยรักงาม
แต่ก็ไม่วายมีกระแสข่าวออกมาสกัดความหวานของคู่นี้ว่า
คุณแม่ของนางเอกดังออกมาเบรกดังเอี๊ยด

โดยให้เหตุผลว่าอยากให้ลูกสาวคบหากับผู้ชายที่โตกว่าเท่านั้น
และเหมือนจะเป็นการตอกย้ำกระแสข่าวนี้
เมื่อเกิดเหตุการณ์ชุลมุนในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์
หลังพี่สาวของขวัญมีทีท่าคล้ายไม่พอใจ
หลังจากที่นักร้องหนุ่มโผล่มาร่วมงาน
และกำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ร้อนถึงขวัญที่ต้องควงคุณแม่มาเคลียร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หากสิ่งที่พี่สาวทำลงไปไม่เหมาะสม
เจ้าตัวและคุณแม่ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมกันนี้คุณแม่ของนางเอกสาว
ยังถือโอกาสปฏิเสธว่าไม่ได้ไม่ปลื้มหนุ่มก๊อฟ
ตามที่มีข่าวออกมาค่ะ เดี๋ยวแม่ก็ขอกลับ
แต่เพียงผู้เดียว

แต่ว่าขวัญก็ต้องกราบขอโทษด้วย
ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบว่าตกใจกัน

แต่ว่าพี่สาวของขวัญเขาก็ด้วยความเขาตั้งใจอะค่ะ

ก็อาจจะทำอะไรที่ไม่น่ารัก

คอยให้กำลังใจและช่วยเหลือทุกอย่าง

ไม่ขอเลือกสถานะที่ต้องเลิกรา
อยากให้เป็นคนสำคัญที่อยู่ข้างกันตลอดไปค่ะ

ความสุขของลูกก็คือความสุขของคุณแม่ค่ะ
ไม่มีคุณแม่คนไหนขัดความสุขของลูกหรอกเนอะ
ถ้าแบบความสุขอันนั้นมันเป็นสิ่งที่งดงาม

พี่ก๊อฟก็โตกว่าไม่โตกว่าตรงไหนตั้งปีนึงเนี่ย
คือขวัญเสียพี่ก๊อฟไปแล้วสิบปีค่ะ
ทุกวันนี้ขวัญก็พยายามรักษาพี่เขาให้ได้นานที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
แต่ว่าพี่เขาก็เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตขวัญ
ถ้าคำว่าแฟนแล้วมันต้องมีคำว่าสูญเสีย

ใช้คำไหนก็ได้ที่ไม่มีคำว่าสูญเสีย